ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองนะคะ
จะต้องดูแลบุตรหลานให้ดีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
ร้านขายของชำค่ะคุณแม่เขาบอกว่าก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็หน้าร้านก็จะมีน้ำแข็งใสเป็นเหมือนเกล็ดหิมะขาย
ช่วงนี้หน้าร้อนลูกสาวอายุแปดขวบคาดว่าน่าจะแบบอยากรู้อยากเห็น
อยากหยิบน้ำแข็งอะไรแบบนี้เอามือเข้าไปสอดในเครื่องบดน้ำแข็ง
ปรากฏว่ามือติดอยู่แบบนั้นค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาช่วยกันนะคะคุณผู้ชม
นี่คือกู้ภัยร่มใส่ประจำจุดอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็นำคลิปที่กำลังช่วยเหลือน้องมาแชร์กันในโลกออนไลน์
ตั้งใจว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์เตือนสำหรับผู้ปกครองจะต้องดูแลบุตรหลานให้ดี
น้องผู้หญิงอายุแค่แปดขวบค่ะถูกเครื่องทำน้ำแข็งใสแบบไฟฟ้านะคะ
หนีบมือข้างซ้ายแล้วมือติดอยู่ในเครื่องญาติก็นำตัวพร้อมเครื่องทำน้ำแข็งใสที่ยังติดมืออยู่เนี่ยค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาลประโคนชัย พอไปถึงโรงพยาบาลกู้ภัยก็ต้องมาช่วยนะคะ
นำอุปกรณ์ตัดเครื่องทำน้ำแข็งใสมาตัดเครื่องออกเด็กก็ร้องเสียงดังลั่นนะคะ
ช่วยกันอยู่สักประมาณสิบนาทีก็เอามือของน้องออกมาได้ พอเอามือออกมาได้มาดูตรวจสอบเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะ
เล็บมือข้างซ้ายเนี่ยเล็บแตกนะเลือดไหลคุณหมอพยาบาลก็ตรวจรักษาทำแผลให้กับน้อง
ครอบครัวก็บอกว่าโล่งใจที่ช่วยน้องได้อย่างปลอดภัย นายชยานินพุทธิชาติอาสากู้ภัยร่มไทรบอกว่าคุณแม่ของน้องให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
หน้าบ้านเนี่ยทำเป็นร้านขายของชำช่วงนี้อากาศร้อน หน้าร้อนนะคะ ครับ
ก็เลยขายน้ำแข็งเกล็ดหิมะเหมือนกับน้ำแข็งใสนี่แหละค่ะที่หน้าร้าน ด้วย
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกสาวร้องเสียงดังแม่ก็รีบวิ่งออกไปดูปรากฏว่ามือของน้องเนี่ย
ด้านซ้ายเนี่ยนะคะไปติดคาอยู่ในเครื่องคุณแม่บอกว่าคาดว่าลูกสาวน่าจะอยากรู้
อยากลองเอามือเข้าไปแห่เล่นในเครื่องอาจจะแบบอยากหยิบน้ำแข็งอะไรแบบนี้
เครื่องก็เลยหนีบนิ้วมือติดคาเครื่องน้องก็ร้องด้วยความตกใจ
ทางครอบครัวก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
หลายครั้งนะคะเหตุการณ์แบบนี้เด็กบางทีไม่รู้อะรู้เท่าไม่ถึงการอยากจะลองแห่ลองเล่นดู
ผู้ใหญ่ยังเป็นเลยครับผู้ใหญ่บางคนก็ ถูกดูด เข้าไปนะนะครับ อย่าไป ลองเนาะ ต้องระวังให้ดีค่ะ